ถามขึ้นมาเลยบอกว่าเด็กไปยืนอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ยังไง

คันหนึ่งชนเด็กอาการสาหัสอีกคันหนึ่งชนเกือบจะเหยียบเขาแต่หยุดได้ทัน
มาวันนี้เลื่อนขั้นเป็นรถพ่วงเลยนะคะ
เดินอยู่กลางถนน นะครับวันนี้
พี่เทเลอร์เปิดประตูลงมาอุ้มแล้วครับ
ไม่รู้ลูกใคร ตัวแบบไม่พ้นไฟหน้ารถอะค่ะ
ตัวนิดเดียวแล้วยืนอยู่กลางถนนต่อแตะต่อแตะอยู่แบบนี้
ค่ะ ดีนะพี่ที่คนขับรถเทรลเลอร์คันแรกอะ
เขาไม่ได้มาเร็ว เขาเบรกทันแล้วนี่ ครับ
ที่เห็นเสื้อสีม่วงมาอุ้มเด็กก็คือพี่คนขับเทรลเลอร์คนนั้นแหละ
ที่เห็นเสื้อสีเนี่ยใส่หน้ากากเดินมาก็ยังเป็นรถคันข้างที่จะแซงไป
เมื่อกี้นี้อีกยังไม่เจอพ่อแม่น้องเลยนะคะ
คือรถคันที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยขับตามรถเทรลเลอร์
ซึ่งก็มีรถวิ่งสวนมาหลายคันอยู่ๆเทรลเลอร์เกิดหยุด
เขาก็เลยจะขับแซงขวาขึ้นไปแต่จังหวะแซงบลื้นไปเร่งเครื่องใช่ไหมเวลาแซงอะ
บึ้นไปปุ๊บโอ้โห เบรกตัวโกงเลยกัน
เด็กอะคุณ น้องยืนหยุดนิ่งอยู่กลางถนนแบบนี้อะค่ะ
คือทุกคนจอดรถได้ทันแล้วก็รีบลงไปอุ้มเด็ก
หลายคนเขียนข้อความไว้บอกว่าต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่
เกือบไม่ได้โตแล้วนะน้องอย่างนี้เลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะคุณพลวัตศรีพา
เขาเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงาน
เขาบอกสามทุ่มกำลังไปส่งพนักงานในพื้นที่อำเภอบางบาน
ตอนนั้นทางมันก็มืดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่รถเทรลเลอร์คันหน้าเนี่ยจะเบรกทำไม
จะมารู้ว่าเขาเบรกทำไมก็ตอนที่แซงขวาวิ่งเร่งเครื่องขึ้นไปนั่นแหละ
เห็นเด็กคือมันเป็นจังหวะไฟหน้าสาดไปเห็นเด็กพอดีค่ะ

แล้วก็รีบเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็เปิดไฟหน้าสูงให้รถคันอื่นเห็นด้วย
แล้วก็ตามภาพคือคนขับรถเทรลเลอร์เสื้อสีม่วงก็วิ่งลงมาอุ้มเด็กไปในที่ปลอดภัย
ตอนนั้นเริ่มมีรถตามมาจนรถติดแล้ว
ก็เลยขับออกไปจอดด้านหน้าประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะ
แล้วคนขับรถเทรลเลอร์ก็ขับตามมา
คิดว่าคงมีผู้ปกครองมารับน้องไปแล้วแล้วก็เคราะห์ดีที่น้องไม่ได้รับอันตรายนะคะ
แต่ก็อยากจะโพสต์เอาไว้ว่านี่คืออุทาหรณ์เลยนะ
น้องคนนั้นคือโชคดีมากจริง ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอเด็กเด็กประมาณเนี้ยในเส้นในในถนนมืดๆเนี่ยประมาณสามทุ่มเราก็ระวังจริงก็ไม่ได้ขับเร็วแล้วคือระวังตลอด
รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีไฟท้ายมีทั้งหมาทั้งคนเมาอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเห็นได้ในข่าวเนาะว่า เจอรถชนเด็กมันจะมีทั้งโชคดีและโชคไม่ดีไง

คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเร่งสปีดขึ้นไปใช่ป่ะ

ก็ฝากผู้ปกครองช่วงเวลานั้นคือทุกช่วงเวลา
บ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับสอดส่องดูแลให้ใกล้ชิด
เพราะว่า ไม่อยากคิดเลยถ้ามันมันพลาด
ทุกคนตั้งคำถามว่าแล้วเด็กมายืนอยู่กลางถนนตอนกลางคืนแบบนี้ได้ยังไง

ทุ่มแล้วนะเราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงไปตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะว่า
น้องมายังไงมาจากไหน
ก็ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำริมถนนค่ะ
เธอบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกชายของหลานสาวเธอเอง หลานสาวเธออายุยี่สิบเจ็ดปี เด็กคนนี้คือลูกของหลานสาวตอนนั้นเนี่ยแม่เด็กก็คือหลานเธอเล่าให้ฟังว่า
ลูกชายอยู่ในบ้านแล้วก็นั่งเล่นอยู่กับหลานอีกคนนึง
เดินไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เข้าห้องน้ำเสร็จเดินออกมาเอ้าลูกหาย

หัวใจอะลงไปที่ตาตุ่มแล้วก็บอกวิ่งเลย
เพราะว่าเสียงเอี๊ยดเนี่ยมันอยู่หน้าปากซอยห่างจากบ้านประมาณสักสี่สิบเมตร
เขาบอกวิ่งไปใจก็แบบเต้นแรงมากแล้วพอภาพที่เห็นแทบช็อกเพราะว่าลูกชายตัวน้อยเนี่ย
ยืนจังก้าอยู่หน้ารถเทรลเลอร์ค่ะคือแม่เด็กบอกว่าปกติไม่เคยปล่อยลูกห่างสายตาหรือคลาดสายตาเลย
แต่อาจจะเป็นเพราะวัยของน้องหนึ่งขวบเก้าเดือน ครับ
กำลังเดินได้ไงก็เดินต่อแตะต่อแตะเดินไปทุกที่เลยเป็นวัยกำลังสนนะคะ
แล้วเธอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวกะว่าประตูที่ปิดกั้นเด็กเอาไว้ก็ปิดแล้ว
ไม่คิดว่าจะเปิดออกมาได้แบบนี้ค่ะซึ่งเขาบอกว่านี่ครั้งที่สองแล้วด้วย
เขาก็นั่งอยู่กับลูกเขาแต่แบบอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำพอดี เด็กก็อยู่ด้วยกัน
ปกติแม่เขาจะเอาเข้าด้วย แต่เอ๊ะเห็นเล่นกันอยู่ ก็เลยไม่ได้เอาลูกเข้า พอ
ออกมาเองได้เรื่องว่ารถเบรกรถเนี่ยข้างบ้านเขาเห็น น้าชาย เหรอครับ
เขาบอกว่าเขานอนแล้วไม่รู้เขาคิดยังไงเขาออกมาได้มาเห็นรถเบรกอืม
คนนี้เขาหลับแล้วน้องชายเหรอครับอ๋อดูแลตลอด
คนนี้เขาไม่ได้ห่างเพราะว่าเขาเป็นแม่บ้านไงแฟนเขาทำงาน
เผลอแป๊บเดียวใช่ไหมครับโอ้โห แป๊บเดียวเหรอครับ
แล้วถือว่าเขายังถือว่ายังโชคดีนะโชคดี อืม สองคนแล้วเด็กคนนี้
ฉันก็ยังบอกเมื่อเช้านี้พูดกันนะฉันบอกนี่อย่าให้เห็นเกิดครั้งที่สามนะ
แกจะเสียใจหรือเปล่า อืมอันตรายนะถ้าบอกครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วอะ
โชคดีอาจจะมีแค่ครั้งเดียวนะฮะดังนั้นต้องดูแลให้ดีครับ